มาดูกันต่อกับข่าวนี้นะคะไม่รู้ว่าจะเป็นว่าที่คุณแม่หรือเปล่า
มีเรื่องให้ลุ้นอีกแล้วล่ะค่ะสำหรับคุณเป๊กกี้ศรีธัญญาค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมคะโควิดเป็นเหตุสังเกตได้

ปกติงานชุกมากคุณเป๊กกี้นะคะ

แล้ววันดีคืนดีออกมาบอกว่าประจำเดือนไม่มา
หรือว่าคุณถาเขาจะปาเข้าเป้ายิงประตูเข้าเป้าแล้ว เออ
เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะคะจะมีเฮหรือมีแห้ว

ถ้าท้องต้องกี่ขีดนะคะ
สองขีด และ โอ้โหและ ไม่ท้องค่ะ ไม่ท้องค่ะ
แม่เสียดายจัง เสียดายจัง

รุปแล้วนะคะคุณเป๊กกี้พี่เป๊กกี้ไม่ได้ท้อง
ตอนแรกหลายคนก็ลุ้นนึกว่าจะขึ้นแท่นเป็นคุณแม่ป้ายแดงอีกคนแล้วคุณผู้ชม
คอหาพี่เป๊กกี้เลยค่ะอยากรู้จริงนะคะว่าปฏิบัติภารกิจ
ไม่ใช่ตั้งใจจะมีทายาทมานานหรือยัง
คือก่อนหน้านี้สัมภาษณ์บ่อยแต่ไม่เคยรู้เลยนะว่าแกตั้งใจอยากมีลูก

อยค่ะ การนับไข่รังไข่ไข่ตกไข่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตามธรรมชาติที่ที่เรานับ

แล้วเราก็ลงมือทำแล้วพอลงมือทำแล้วเราก็ปล่อย
เนี่ยครั้งแรกก็คือยังไม่ติด
ก็กะว่าปีนี้เลยค่ะถ้าถ้าไม่ได้ภายในห้าห้าไข่ตกนี้
ก็คือคุณถาเขาก็หมดโอกาสแล้วค่ะ
ถ้าคุณถาทำเองไม่ได้แล้วต้องให้คุณหมอมาแจม
ก็คือ มันจะเศร้านะคะ
ค่ะเขาก็สร้างการปั่นจักรยาน
ด้วยว่าอาจจะมีปัญหากับต่อมลูกหมากได้
เอาอย่างนี้เอาจริงพี่เป๊กกี้เนี่ย

ก็คือตั้งใจปล่อยตามธรรมชาติคุณผู้ชม
ถ้าอยากมีก็ภายในปีนี้ถ้าคุณถาเนี่ย
ให้โอกาสทำประตูอีกประมาณสามครั้ง

คือถ้าไม่เข้ารอบก็พักก่อนนะคะ

ดิฉันมีความเชื่อช่วงโควิดนี่แหละ

เอาคุณถามคุณเขาก็อยากมีเบบีอยู่แล้ว

มาหากินนะคู่นี้นะคะแต่ตลอดเลยนะคะ